ความหวานดีกว่านะคะของสาววุ้นเส้นค่ะแล้วก็แฟนหนุ่มของเขานะคะ
หนุ่มนิกคุณผู้ชมเป็นหวานใจในธุรกิจนอกวงการนะคะ
ใครที่บอกสาววุ้นเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาเธอไม่เคยโชว์หวานกับแฟนเธอเลยอะ
เออนะคะเนี่ยนะที่บอกแบบนี้เพราะว่าตอนนี้สาววุ้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาเปลี่ยนไปแล้วเขาเป็นคน คลั่งรักไปแล้วเออแล้วบอกเออ

ก็เป็นเทศกาลไปนานทีเพราะว่าคบกันมานานแล้วก็ไม่เคยลงอะไรหวาน
รูปคู่อะไรอย่างนี้ก็ยังแบบน้อยมาก

เราแฮปปี้ที่จะลงเพราะเรามีโมเมนต์แบบอย่างนี้

แต่ว่าอยากให้แบบรู้สึกว่าให้เขารู้สึกดีอะ
แบบเฉพาะช่วงที่จำเป็นอะไรอย่างนี้
ช่วงแบบวันเกิดแล้วก็วันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่ถ้าแบบลงบ่อยคงไม่ลง

เดี๋ยวเบื่อไงก็อย่าเห็นบ่อยเดี๋ยวหาว่าคลั่งรักอีก
หน้าเด็กจังเลยอะค่ะอยากได้หน้าแบบวุ้นนะคะ
อ้าวเขาเจ้าแม่ขายครีมจ้ะหน้าเขาจะไม่เด็ก
แบบวุ้นเหรอพี่อยากได้แฟนแบบวุ้น
อยากได้หมดทุกอย่างที่เป็นวุ้นเส้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ยังมีประเด็นที่มักจะโดนคนรอบข้างลุ้นว่า
เมื่อร้ายเมื่อไหร่สาววุ้นกับแฟนหนุ่มจะมีข่าวดีสักที

เพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนสนิทในกวนเนี่ยก็ทยอยแต่งงานมีลูกกันไปหมดแล้ว
งานนี้ค่ะสาววุ้นก็บอกว่าพี่หนูไม่กดดันเรื่องนี้นะ
เพราะว่าเชื่อว่าชีวิตแต่ละคนมันมีเป้าหมายที่ต่างกัน
ทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเอง
อันนี้คือแบบพื้นฐานในชีวิตของวุ้นเลยว่าแบบ
เราควรจะแบบไม่ต้องมีแพทเทิร์นที่อยากไปเป็นเหมือนใคร
เราเป็นแบบของเราแล้วก็เอา คนที่เป็นไอดอลเราหรืออะไร

คือคนชอบลืมว่าวุ้นอายุเท่าไหร่

บอกว่าเฮ้ยจริงถ้ามีได้ก็คงเซอร์ไพรส์มาก
แต่ว่าแบบมันไม่ใช่อยู่ในวัยที่
เรารู้สึกว่าจะมีได้ง่ายแล้ว

เราก็ไม่ได้แบบไปกดดันมาก

ซึ่งช่วงนี้คุณวุ้นสังเกตไหม

แต่ออร่าความเป็นผู้หญิงเก่งเขาจะเพิ่มมากขึ้น

ใช่คนเราความสุขไม่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ